ฮอตกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับไอซ์พาริสนั่นเองค่ะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะคะเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษออก
โด่งดังกันมาจากนั่นแหละเลือดข้นคนจางรู้กันอยู่แล้วเนาะ
ดาวรุ่งดวงใหม่มาแรงจริงปีนี้ต้องให้เขาเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าไปอีเวนต์งานไหนเจอไอซ์งานนั้นเลยจริง
แน่นงานปังเห็นบอกว่าฟันค่าตัวพลึบพรับ
แล้วก็เอฟซีเนี่ยตามแหกกรี๊ดกันสนั่นทุกอีเวนต์ทุกงานเลย
ฮอตรับต้นปีแบบนี้นะคะไอซ์บอกเลยว่าเอาจริง
ตอนนี้ก็มีสตุ้งสตางค์เก็บหอมรอมริบให้แบบพอได้ชื่นใจบ้างนะคะ
แต่เรื่องเงินสำหรับเจ้าตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะ
เรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่ารู้สึกดีใจมากกว่าที่ว่ามีการต้อนรับจากคนในวงการแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะ
และบอกเลยนะคะว่าสงกรานปีนี้ขอพักงานค่ะ
จะพาคุณแม่แล้วก็พี่สาวไปใช้เงิน ไปพักผ่อนที่ต่างประเทศค่ะ

เรื่องเงินเนี่ยผมรู้สึกว่าทั้งหมดมันไม่ใช่เพื่อผม
มันคือเพื่อแบบเพื่อผู้หญิงของผมทั้งสองคนที่บ้านก็คือพี่สาวและคุณแม่ของผมอะไรอย่างนี้
อย่างสงการเนี่ยครับผมก็ได้มีการวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
ตั้งแต่คุณพ่อผมเสียไปบ้านเราไม่เคยได้มีทริปที่ไปเที่ยวกันสามคนแบบไปด้วยกัน
พอเรามีโอกาสที่เราได้หยุดแบบผมจำได้เลยว่าพี่เขาเช็คมาถามว่าสงการรับงานไหม
ผมแบบไม่ แล้วก็แบบจะพาคุณแม่ไปเที่ยวเออเคลียร์เลย ทำงานหนักแล้วก็ต้องหาความสุขกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องไอซ์ค่ะ คนอะไรยิ่งดูยิ่งเพลินยิ่งดูยิ่งหล่อ